สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับร่วมยินดีกับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ
เป็นเกมสำคัญของบุรีรัมย์อีกหนึ่งเกมนะครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านเป็นนัดที่สองติดต่อกันครับ
แล้วก็เริ่มเกมไปเพียงแค่สองนาที อันเดสตูนเยสมงลูกเตะมุมนี่แหละครับ
ให้ทีมแชมป์ไทยลีกนำอย่างรวดเร็วหนึ่งต่อศูนย์และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้
จากนั้นครับครึ่งหลังนาทีห้าสิบสี่จักรพันธ์แก้วพรมครับ
บุรีรำนำห่าง สองศูนย์ ครับ
เพราะว่าพวกเขานั้นได้พักน้อยครับไม่ได้เดินทางกันมาหลายต่อหลายคนเหมือนกัน
แต่เป็นโอกาสดีของเราที่ฉกฉวยโอกาสประโยชน์ตรงนี้ได้นะครับ
แล้วก็ ทำสกอร์ทิ้งห่างไปสองลูก
และจังหวะนี้ครับนาทีเจ็ดสิบหกจักรพันธ์เนี่ยจับบอลห่างตัว
ไม่มีใบเหลืองเตือนก่อนครับแดงโดยตรงครับ
อาจจะเสียประโยชน์ในเกมต่อไป จากการขาดจักรพันธ์นี่แหละครับ
ก็ยังสามารถที่จะตรึงสกอร์ไว้ได้นะครับทางบุรีรัมย์
หลังจากที่เหลือสิบคนเอาชนะไปได้ สองศูนย์ ครับ

แต่ว่าช่วงทดเจ็บของครึ่งแรกครับกวางโจมาได้ประตู หนึ่งต่อสองครับจากการซ้ำของทางอัลลัน
เหมายิงคนเดียว สี่ ประตูเลยครับ เริ่มจากนาที ห้าสิบสอง ต่อด้วยจุดโทษจังหวะนี้ครับ นาที ห้าสิบเจ็ด
แล้วก็ลูกยิงเล่นทางครับ นาที แปดสิบหก ไม่ต้องแรงครับ
นำสบายหายห่วงแล้วก็หลุดลูกนี้เลือกชิปเหนือเหนือเลยครับ
โอ้โหน้ำหนักทิศทางสุดยอดมาก ในช่วงทดเจ็บ
ก่อนที่เจจูครับจะทวงคืนหนึ่งลูกนะครับ
จากอีชังมินครับแต่ก็ไล่ไม่ทันครับ
กวางโจเก็บสามแต้มด้วยการชนะเจจูไปห้าประตูต่อสามครับ
ตารางคะแนนในกลุ่มจีนหลังจากที่ผ่านสามเกมครับ
กวางโจนำนะครับห้าแต้มตามมาด้วยบุรีรำนะครับ
สี่คะแนนประตูได้เสียนี่ไม่บวกนะครับ
แล้วก็เซเลโซนะครับลบอยู่หนึ่งลูกนะครับ
แต้มเท่ากับบุรีรำอันดับสี่เป็นเจจูเนเต็ดสามคะแนน
สถานการณ์นี้ยังสูสีกันอยู่ครับแต่ว่าถือว่าบุรีรำนั้นกลับมาได้ครับ
ในเกมที่สามก็มีโอกาสลุ้นในการเข้ารอบแน่นอน
แต่ต้องมองอีกไกลพอสมควรครับนัดที่สี่บุรีรำจะไปเยือนเซโซซาก้านะครับ
วันพุธที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ถ้าเราเก็บเซโซได้นะครับ
ก็จะผ่านไปหนึ่งทีมครับเพราะว่าเจอกันทั้งสองนัดแล้ว
ดังนั้นนี่สถานการณ์น่าจะลุ้นกันสนุกเลยแหละครับ